ในยุคเราสามคนเนี่ยโตมาน่าจะคุ้นเคยกับคำที่ผู้ใหญ่มักจะบอกว่าอย่าดื้อนะ
ค่ะ เอออา เดี๋ยวปอบมากินตับ อยู่เฉยๆห้ามเป็นห้ามเป็นเด็กดื้อเลย
ความเชื่อเรื่องของผีเรื่องของปอบเนี่ยในพื้นที่ภาคอีสานภาคเหนือ
อาจจะค่อนข้างเชื่อเรื่องนี้ด้วยสภาพภูมิอากาศ สภาพภูมิประเทศนะครับ
พื้นถิ่นที่อยู่ธุระกันดารแล้วก็ห่างไกล ซึ่งหลายต่อหลายคน

เหตุการณ์ที่จะพาคุณผู้ชมแล้วก็ทั้งสองท่านไปดูเนี่ย
เป็นเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเขาเชื่อว่าน่าจะมีผีปอบหรือผีกะ อาละวาดในหมู่บ้าน
เพราะ ซากสัตว์ที่เจอเนี่ยตับไตไส้พุงหายหมดนะครับ
เหลือแต่โครงกระดูกไว้เหลือแต่ส่วนเนื้อต่าง
เครื่องในหายไปบ้างก็เป็นลูกหมูเพิ่งเกิดเอง
ก็หายไปเหมือนกันเหลือทิ้งไว้แค่ซี่โครงกระดูกของลูกหมูให้ดูต่างหน้าเท่านั้น
ตกลงแล้วเป็นผีปอบผีกะหรืออะไรกันแน่ที่อารวาสในหมู่บ้านแห่งนี้

ชาวบ้านปงใต้ตำบลปงยางคกอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง
ต้องขวัญภาวะไปตามๆกัน
หลังพบซากลูกวัวที่ถูกควักตับไตไส้พุงนอนตายสยดสยอง

ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เกิดเหตุการณ์คล้ายกันเกิดขึ้น
ลูกหมูที่เพิ่งเกิดใหม่ถูกฉีกกินเนื้อจนเหลือแต่กระดูก
ชาวบ้านเชื่อเป็นฝีมือของผีปอบหรือผีกะที่กำลังออกอารวาส
ทีมข่าวลงพื้นที่พูดคุยกับชาวบ้านหลังเกิดเหตุดังกล่าว
โดยชาวบ้านเล่าให้ทีมข่าวฟังว่าลูกหมูเจ็ดตัวที่เกิดใหม่ได้ไม่นาน
หายออกไปจากคอกทิ้งไว้แต่คราบเลือดและเศษกระดูก
หากเป็นสุนัขหรือสัตว์อื่นๆก็ไม่น่าจะเข้ามากินลูกหมูได้
เพราะเชื่อว่าคอกหมูของตัวเองแน่นหนาพอ
ที่จะป้องกันไม่ให้สัตว์อื่นๆเข้ามาทำร้ายได้
จึงนำเสื้อผ้ามาแขวนไว้เพื่อป้องกันผีปอบ
ตามความเชื่อของชาวบ้าน มันก็มีกับแม่มันอะ แล้วก็ลูกมันที่มันเกิดมามันมีสักตัวเนี่ย มันบ่เหลือเฮาสักตัวมัน
มีแต่เลือด ไว้เฮาน่ะนึกว่ามันกินลูกของมันน่ะ เฮาแบบ ตอนนั้นงัวยังมาตายแต่นะ เฮานึกว่าแม่หมูกินลูกหมูน่ะ เป็นพออยู่ได้หำติดมันมากินงัวทำ
เฮาก็เออปอบแน่นอนอะ
หมูที่ไหนมันจะกินลูกของมันอีไง
พอมันเกิดแล้วครั้งแรกแล้วมันยังมากิน
ครั้งที่สองมันจะกินลูกมันใกล้ไง

ทีมข่าวเดินทางไปพบกับนายเหลียวศรีอินแก้ว

ผู้ที่ชาวบ้านในจังหวัดลำปางเล่าลือว่า
มีวิชาอาคมปราบผีปอบได้
ซึ่งพ่อน้อยเหลียวได้สืบทอดวิชาปราบผีปอบ
หนึ่งในจังหวัดเชียงรายเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน
และได้ใช้วิชานี้ช่วยเหลือชาวบ้าน

นักด้วยเขี้ยวหมูป่าและวิชาอาคมที่เรียนมา
แล้วเราก็เสกยันในตรง

แล้วก็เอามัดคอ
คนไทยนะคนที่ขี้เขา ไม่มาเลย

เอายันนี่มามัดคอ เออ
ปอบหรือผีกะทางภาคเหนือมีอยู่หลายประเภท

คือผีกะตระกูลที่ชาวบ้านเลี้ยงเอาไว้
เพื่อปกป้องรักษาคนในครอบครัวตามความเชื่อ
หรือที่เรียกกันว่าการนับถือผีนั่นเอง
แต่ผีชนิดนี้มีทั้งคุณและโทษ
เมื่อเจ้าของเลี้ยงไม่ดีก็จะออกมาประจานคนเลี้ยง
ด้วยการเข้าสิงร่างคนที่จิตอ่อน

ซึ่งมีชาวบ้านคนหนึ่งเคยพบเห็นผีปอบ
ขณะกำลังออกมาหากินกบของชาวบ้าน
ตูดมัน นั่นน่ะ สีห้ำเขียวๆตายาวหน่อย ตายาวหน่อย เออไม่ใช่ ตายังแบบตาคนนี่แหละ ยาวยาวอย่างนี้แหละ แสกเนี่ย พับตามันมันกระพริบนะตามันกระพริบยิบยิบยิบยิบยิบอะ

ในบริเวณจุดที่อ้างว่าเคยพบเห็นผีปอบ
ซึ่งใกล้กับสุสานท้ายหมู่บ้าน

ในช่วงกลางคืนจะไม่มีใครกล้าผ่านไปมา
เพราะกลัวผีปอบที่อาจจะออกมาหากิน
ผีกะมีอยู่หลายประเภท ตามตำนานเรื่องเล่า
ของชาวภาคเหนือ ผู้ชายที่ชื่อหนานเจดถูกวิญญาณของผีตายโหงเข้าสิงสู่ร่าง จากนั้นก็พาไปกินของสดๆดิบๆยามค่ำคืน
จนทำให้หนานเจดกลายเป็นผีกระโดยไม่รู้ตัว
จากการเฝ้าสังเกตตลอดทั้งคืน
ทีมข่าวไม่พบความผิดปกติเกิดขึ้น
แต่การตายของลูกวัวที่ถูกควักตับไตไส้พุงออกไปจนหมด
ยังเป็นเรื่องที่ชาวบ้านสงสัย
วันต่อมาทีมข่าวได้เดินทางไปพบกับเจ้าหน้าที่ด่านกักกันสัตว์

ซึ่งได้นำซากลูกวัวตัวดังกล่าวไปตรวจสอบ

เจอลูกวัวนะฮะลูกวัวเพิ่งคลอดใหม่

สภาพ สภาพก็ ถูก สัตว์แทะกิน เครื่องในตรง
เฉพาะส่วนท้องเป็นรอยบุ๋มเข้าไป
เครื่องเครื่องในโดนโดนกัดกินหมด นะครับ
ตรวจดูสภาพข้างนอก
พบรอย รอยรอยเล็บนะฮะเหมือนเหมือนโดนตะคุบ
โดนแล้วก็ โดยเฉพาะตรงตรงส่วนสะโพกตรงขาหลัง
จะมีรอยรอยเล็บสัตว์รอยยาวประมาณขนาดนี้นะครับ

เรามีรอยเขี้ยวตรงบริเวณโคนหาง

พบว่าบริเวณโดยรอบจุดเกิดเหตุ

ซึ่งอาจเป็นเสือปลาหรือเสือแพ้ว
โดยเสือประเภทนี้จะไม่กัดกินเหยื่อที่มีขนาดใหญ่กว่า
ส่วนลูกวัวที่ถูกกัดกินเฉพาะส่วนท้องนั้น

จะเลือกกัดกินตรงบริเวณส่วนท้องก่อน
เนื่องจากจุดนี้เป็นแหล่งรวมโปรตีน
และสามารถกัดกินได้ง่ายที่สุด
ลูกงัวที่นอนตายจึงมีสภาพอย่างที่เห็น
เศรษฐาโสริน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน